การซ้อมในช่วงโค้งสุดท้ายนะครับของเมืองไทย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับที่จะเปิดตัวในศึกวันแชมเปี้ยนชิพครับ
ช่วงนี้วันแชมเปี้ยนชิพนี่เปิดตลาดมวยไทยนะครับ ทั้งรูปแบบของสามยกห้ายกมาหมดนะครับ
นี่เป็นหนึ่งคนครับที่เป็นมวยที่เดินมันจริงครับมวยบูนะครับน่าดูมากครับ
เมืองไทยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมจะสู้ในกฎิกามวยไทยสามยกยกละห้านาทีนะครับ
ใส่นวมเปิดนิ้วสี่ออนเจ้าตัวก็บอกว่าไม่กังวลนะครับเพราะว่ามีฉมวกทองเพื่อร่วมค่ายที่เคยไปต่อยมาแล้ว
คอยแนะนำให้แล้วก็ให้ยืมนวมที่เคยใส่แข่งขันมาใช้ซ้อม
รวมถึงใช้เทรนเนอร์มือดีสองคนมาช่วยติวเข้มครับ
เป็นเทรนเนอร์ที่ค่ายครับผมคัดเป็นตัวใหญ่มาเลยครับผม
ก็มีพี่สอนดำนะครับผมสอนดำสุรินก็คือ เทรนเนอร์ยอดเยี่ยมปี
ยอดเยี่ยมเหมือนกันครับผมของปีที่แล้วเหมือนกัน ที่ดูเทปเขาเขาเป็นมวยยังไงบ้าง ก็มีเจาะขา
เจ้าตัวก็มั่นใจนะครับบอกเลยว่าขอให้โดนเท่านั้นนะครับ
คือโดนศอกนะมวยไทยยังไงก็ร่วงนะครับ
เป็นพวก มวยประเภทเดินหน้าลุยไม่มีถอยอยู่แล้วนะครับคนนี้
สนุกดูเดือดแน่นอนครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายสดวันที่
พฤศจิกายนเวลาสี่ทุ่มยี่สิบนาทีเป็นต้นไปครับ